แรงงานพม่านับพันคนนะคะ

บางส่วนก็ยืนตากฝนอยู่เลยนะคะ

ค่ะนางองซานซูจีก็ได้พูดคุยกับตัวแทน

ติดตามจากคุณจอมพลดาวสุโขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

สำหรับการพบปะแรงงานชาวพม่าของนางองซานซูจี
ในฐานะที่ปรึกษาแห่งรัฐของพม่า
ซึ่งด้านหลังของผมนี้คือเวที

เพื่อมาฟังนางองซานซูจี

ส่วนบริเวณด้านนอกก็มีแรงงานชาวพม่า
นับพันคนที่รอนางองซานซูจี

ท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างหนักนะครับ
แต่ดูเหมือนว่าบรรดาแรงงานนั้น

กับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ครับ

เดินทางถึงหอประชุมตลาดทะเลไทย

ท่ามกลางแรงงานชาวพม่าจำนวนมาก
ที่มารอต้อนรับและวิ่งกรูเข้าไป

บนห้องประชุมที่มีตัวแทนราว

นางองซานซูจีเลือกที่จะพูดบนเวที
ไมโครโฟนเพียงเล็กน้อยนะครับ
โดยถามตัวแทนแรงงานว่ามีปัญหาอะไร

เพื่อสอบถามปัญหาแบบตัวต่อตัว

โดยเฉพาะผู้ที่ไม่ได้เข้าไปฟัง

และผิดหวังไปตามๆกันครับ
ต้องเจอให้ได้ไปอย่างนี้ค่ะแต่เสียดายมากเสียใจมากอะอยากเจอถ้ามีโอกาสอยากเจอหน้าอีกครั้งหนึ่งอะ เข้าไปขนาดเตเขาไม่
เข้าครับ ไม่ให้เขาเขา แล้วก็เขาเปิดให้เราก็เข้าได้ครับ ค่ะ ก็คือพี่มายืนเปียกฝนรออยู่ข้างนอกเลยใช่ไหมคะ แล้วอะไรที่ทำให้พี่รู้สึกว่าต้องตากฝนรออยู่ข้างนอกเนี่ยเพื่อ ที่จะเจอ ใช่ครับ รอ รอเลยครับ อะไรก็ไม่เจออะไร

นางองซานซูจีจะเข้าพบนายดอนประวัติ
วินัยรัฐมนตรีต่างประเทศ

ประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
โดยคาดการณ์นะครับว่านางองซานซูจี
ที่จะมีมาตรการลดการกดขี่และเอาเปรียบ
แรงงานชาวพม่าในประเทศไทย
ทั้งที่ถูกกฎหมายและผิดกฎหมาย
ซึ่งปัจจุบันมีอยู่นับล้านคนครับ

โดยเฉพาะอย่างยิ่งแรงงานที่ได้เข้ามาในห้องนี้
มีโอกาสได้รับฟังนางองซานซูจี
อยู่ภายในห้องนี้หนึ่งในห้าร้อยคน
รวมทั้งความเห็นของแรงงานที่อยู่ด้านนอก

ซึ่งทั้งหมดสามารถติดตามรายละเอียด
และการประมวลสถานการณ์ตลอดทั้งวันนี้

ผมจอมพลดาวสุโขข่าวไทยรัฐทีวี

ขอบคุณคุณจอมพลนะคะเดี๋ยวตามกันต่อ
ในไทยรัฐเจาะประเด็นห้าทุ่มนะคะ